ผมพาไปที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
เมื่อวานนี้นะครับสื่อมวลชนนะครับหลายสำนัก
เขาไปที่นี่กันเพื่อไปสำรวจเส้นทางบ้านกลาง พะเนินทุ่ง ครับ
จุดนี้นะครับพนนทุ่งนะครับเวลานี้นะครับ
จะมองเห็นทะเลหมอกสวยงาม
และที่สำคัญที่สุดครับนักข่าวก็เจอเสือดาวด้วยครับคุณผู้ชมครับ
เสือดาวตัวนี้นะครับถูกบันทึกไว้ได้โดยนางสาว
เดินทางเข้าไปดูสภาพเส้นทางถนนสายบ้านกลาง พะเนินทุ่งครับ ครับ
ที่ใช้เป็นเส้นทางลาดตะเวนของเจ้าหน้าที่
พี่เป้เขาหันมาดูพี่ทิเป้เมื่อกี้
สวัสดีครับ มาถ่ายอะไรกับผม

เสือดำตัวนี้เดินอยู่ริมถนนเพียงลำพังแหละครับผม

สัตว์ป่าที่หากินในบริเวณนี้สามารถปรับตัว
ให้เข้ากับสภาพแวดล้อมได้จริง
โดยนายมานะเพิ่มภูมิหัวหน้าอุทยาน

มาบนเส้นทางแห่งนี้เป็นจำนวนมากครับ

ติดป้ายแสดงตำแหน่งที่สัตว์ป่าเหล่านี้

ในบริเวณนั้นครับเพื่อให้ผู้สัญจร

ซึ่งตลอดระยะเวลาสองปีที่ผ่านมา

ถูกรถชนตายตลอดเส้นทาง
แล้วคุณดูเมื่อกี้เขาก็นั่งมองเรานะ
คือเขาคุ้นชินจริงนะครับ

พื้นผิวจราจรถนนสายบ้านกลาง

เห็นควรให้มีการปรับปรุงเส้นทาง

แล้วก็เชื่อว่าจะไม่ส่งผลกระทบต่อสัตว์ป่านะครับ

รวมถึงมาตรการในการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม
ในระหว่างของการก่อสร้างด้วย
ไม่ได้เห็นกันง่ายนะภาพนี้

เสือดำไปไหนเนี่ย
คดีอยู่ชั้นศาลอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ